ต่ออีกคู่นึงคู่นี้ก็น่าเขินเหมือนกันนะ
แต่ว่าเดี๋ยวขอไปดูคนที่ฟอร์มดีไม่แพ้หวานใจ

เพราะว่าพี่เวียเนี่ยเป็นคนไทยคนแรกเลยนะคะ
แถมยังได้แฟนคลับต่างประเทศเพิ่มมากขึ้นอีกเป็นกองเลยนะ
งานก็ดีความรักก็แฮปปี้เวอร์
จนแบบขยับจากคนอวดแฟนเฉยมาเป็นคนอวดแฟนได้ทุกที่ซะแล้ว
แถมมีการหยอดคำหวานหยดจนมดตายกรังด้วย
พี่เวียเขาบอกว่าแม้ว่าจะไม่ได้เจอกันบ่อยแต่ว่าก็คุยกันตลอด

กันกับเพื่อนๆนะครับแล้วเขาก็แซวว่าเฮ้ยดูดิเวียร์ร้านชื่ออะไรอะเอ้าเฮ้ย มีมีด้วยเหรออะไรเงี้ยก็เลย

คือก็อยากจะลงแบบแกล้งเขาอะไรอย่างนี้ จ้ะ จ้ะ เขาไม่เขินแต่ว่าซับเหงื่อใหญ่เลยอะ เดี๋ยวนะดิฉันอยากจะทำหน้าพี่กิ๊กสุวัจนีใส่ คือแบบเขาอวดแฟนได้ทุกที่จริง

คือต่างคนต่างทำงานยุ่งไม่มีเวลา
แต่ก็แหมมีร่งมีรูปอะไรที่มันเกี่ยวข้องก็นึกถึงโพสต์ถึงตลอด
จะอยู่ไกลแค่ไหนจะอยู่พื้นที่ไหนของโลกใบนี้ก็คิดถึงน้องเบลตลอดเว

คราวนี้มาฟังคำตอบจากปากของน้องเบลกันบ้างดีกว่า
พอพี่เวียโพสต์ถึงแบบนี้บ่อยเข้าชีจะเขินหรือเปล่านะคะคุณผู้ชม

ไม่ได้แท็กหาแต่ว่าแค่มีชื่ออยู่ในรูปค่ะ
เจอคืนทุกที่เลยอะไรอย่างนี้ เออ

ค่ะแต่ว่าก็ยังเก็บภาพมาฝากนะคะ
ได้ฉายาแบบคนอวดแฟน เป็นไงบ้าง

ไม่ได้อวดนะอวดรูปมากกว่าเบลว่าค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าจะอวยยังไงเบลอวยหนังเขานะ
ก็ชื่นชมอยู่ค่ะ

ก็นั่นแหละเป็นเรื่องธรรมดานะคุณ
ส่วนเรื่องดีกรีความฮอตจากกระแสละคร

นอกจากพระนางพระเอกอย่างโป๊บธนวัฒน

รับทรัพย์งานพรีเซนเตอร์แบบรัวแล้ว
นางเอกอย่างเบลล่าเนี่ยก็ฮอตไม่แพ้กันนะคะคุณค่ะ
มีข่าวลือว่ามีงานโฆษณาเข้ามาถึงสิบตัว
รับทรัพย์ก้อนโตมูลค่าห้าสิบล้านบาท
จริงหรือเปล่าไปฟังน้องเบลกันค่ะ
แน่นได้อีกนะคะจะพยายามหาคิวให้ทุกคน
จริงมันจริงไหมคะเข้ามาสิบตัวเลยใหม่

โอ้โห ไม่น่าถึงนะคะ
ไม่น่าถึงนี่คือยังไม่ได้นับหรือเปล่า
จริงตอนนี้งานมารุมมาตุ้มเยอะมากทั้งงานไทยงานเทศงานโกอินเตอร์

ทั้งคู่เลยเขาบอกว่าดวงชะตาหรือว่าโชคชะตาของทั้งคู่เนี่ยแบบ

รอดูอินอยู่หรือเปล่าแต่ว่าเราอาจจะไม่รู้อะไรอย่างนี้
อาจจะไดเรคหาใครอยู่ เอาเปิดไลน์เอ้ยเปิด